การไปหาคำตอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สนามบินที่เชียงใหม่ก่อนนะครับมีคลิปของนักท่องเที่ยวคนหนึ่งนะฮะ
ที่เขามาที่สนามบินสะพายเป้อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
อยู่ตรงบริเวณจุดตรวจสัมภาระท่ากัศยานเชียงใหม่นะฮะ โอ้
เขาโยนเป้ทิ้งเพราะว่าอยู่ดีมันมีพาวเวอร์แบงค์ที่อยู่ในเป้เนี่ย
มันระเบิดแล้วก็ไฟลุกไหม้เกิดขึ้นนะครับนี่ฮะ
ที่เป็นแบตเตอรี่สำรองอะ ที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือสำรองอะไรแบบเนี้ย
เดี๋ยวนี้พกติดตัวกันเยอะแยะไปหมดนะฮะ
แต่สนามบินนี่เขาถ้าจะเอาขึ้นเครื่องต้องเป็นปริมาณที่เขากำหนดไว้แล้วก็โหลดใต้เครื่องไม่ได้
คือโยนเป้ลงมาทีนึงก่อนแล้วพาวเวอร์แบงค์ก็ออกมาจากเป้หลุดออกมาจากเป้
พาวเวอร์แบงค์นี่ระเบิดหมุนติ้วเลยอะ
ใช่ครับเจ้าหน้าที่สนามบินตอนนั้นก็เข้ามาช่วยเหลือระงับเหตุนะครับ
ต้องตรวจสอบกันหน่อยครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ
กำลังยืนรออยู่ที่หน้าชาญชาลาผู้โดยสารผู้โดยสารรู้สึกร้อนที่ด้านหลัง
แล้วก็มองเห็นเปลวไฟออกมาจากเป้ที่สะพายอยู่ก็โยนทิ้งนะครับ
แล้วก็พบว่าสาเหตุมันลุกไหม้มาจากพาวเวอร์แบงค์ ซึ่งกระเป๋าใบดังกล่าวนะครับ
ผู้โดยสารถือขึ้นเครื่องไม่ได้โหลดใต้เครื่องนะฮะถือขึ้นเครื่องนะครับ
แล้วก็ความจุไฟฟ้าของ power bank ตัวนี้คาดว่าไม่น่าเกิน สามหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์
แต่เนื่องจากถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมดก็เลยไม่เห็นค่าความจุที่เขียนระบุไว้ที่ตัวเครื่อง
ก็เลยไม่แน่ใจว่าความจุเนี่ยเท่าไหร่กันแน่ ภาพเนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่า power bank เนี่ย มันอันตรายจริงๆอันตรายจากการลุกไหม้นะครับ power bank ทุกชนิดนะครับทุกความจุ จะต้องถือขึ้นเครื่องเท่านั้นไม่อนุญาตให้โหลดใต้ท้อง เพราะถ้าโหลดใต้ท้องนะครับถ้ามันไปช็อตอยู่ในกระเป๋าเนี่ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างที่ว่าเนี่ยก็คือ
เพลิงลุกไหม้แล้วเวลาอยู่ใต้ท้องเครื่องบินเนี่ยเราจะไม่มีโอกาสได้เห็นเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในขณะนั้นพอเครื่องบินขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับอันตรายมากนะครับอาจจะเกิดไฟลุกไหม้หรืออาจจะทำให้อากาศยานอุบัติเหตุได้
ทีนี้มันก็มีคำถามนะครับว่ามันเกิดการสปาร์คแล้วก็ลุกไหม้ขึ้นมาได้ยังไง
มันเป็นแบตเตอรี่นั่นแหละนะครับแต่ว่ามันเกิดอาการแบบนี้ขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ
จ่าอากาศโทธิรนันอินตารัฐเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความปลอดภัยท่ากาศยานเชียงใหม่บอกว่า
อยู่สองอย่าง อันดับแรกก็คือตัวนี้ที่เป็นน้ำนะครับ เพราะว่าตัวลิเธียมเนี่ย ที่อยู่ในถ่านอย่างเงี้ยนะครับ
ปกติจะสภาพนี้นะครับ มันจะมีช่องรูอย่างเงี้ยนะครับ คาดว่าน้ำหอมตรงนี้เข้าไปทำปฏิกิริยากับตัวลิเธียม
ทำให้เกิดลุกไหม้นะครับ อันดับที่สองก็คือตัวนี้มันเกิดลัดวงจรขึ้นมานะครับ
ตัวนี้ลัดวงจรขึ้นมา ก็ทำให้ก็ทำให้เกิด ลุกไหม้ได้เช่นกันครับ
แต่ขณะที่มันเกิดเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาเสียบชาร์จอยู่ใช่ไหมครับ
เขาไว้ในกระเป๋าครับ เสียบชาร์จกับอะไรครับกับมือถือแล้วครับ
ต้องระวังบางทีพอเสียบชาร์จเอาไว้นานมันก็ร้อนจริงนะ
หรือต่อให้ได้มาตรฐานแต่ไปอยู่ใกล้กับอะไรในกระเป๋าอีกหรือเปล่า
เราไม่รู้จริงเนอะว่าไปอยู่ใกล้กับน้ำหอมไม่ได้อะ
พอมันก็ร้อนขึ้นมามันก็ทีนี้มันก็เป็นประจกประจุอะไรเกิดขึ้นนะครับ
สำหรับกฎของทางท่ากัศยานนะครับท่านผู้ชมครับก็ย้ำกันหน่อยนะฮะ
การท่ากัศยานไทยมีกฎระเบียบในการนำขึ้นเครื่องบินแบบนี้นะครับ
ถ้าค่าความจุไฟฟ้า สองหมื่น มิลลิแอมให้นำติดตัวขึ้นเครื่องได้
ถ้าค่าความจุไฟฟ้าระหว่าง สองหมื่น ถึง สามหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์นำติดตัวขึ้นเครื่องได้
แต่ต้องไม่เกินคนละสองชิ้นนะฮะค่าความจุไฟฟ้ามากกว่า สองหมื่น มิลลิแอมอันนี้ไม่ให้เอาขึ้นเลยนะฮะ
แล้วทุกกรณีก็คือต้องถือขึ้นเครื่องเอาไปกับตัวเท่านั้นนะครับไม่ให้โหลดใต้ท้องเครื่องนะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวระหว่างเครื่องบินบินอยู่ไปปึ๊บปับอะไรขึ้นมาในยุ่งนะครับอ่าก็เลยฝากแจ้งเตือนกันไว้นะครับ
แล้วจอดตากแดดแล้วร้อนน่ากลัวนะคะ ใช่ใช่ มันก็ตู้มขึ้นมา ใช่ไหมบางคนก็ หนักอะ เอา เออวางไว้ตรงนี้แหละ อืมทิ้งเอา ไว้ในรถ ค่ะ
ปรากฏว่าเกิดการระเบิดและไหม้มาหลายครั้งแล้ว ต้องระวังต้องระวังนะคะ